คุณเคยถูกทวงหนี้ทั้งที่ไม่ได้ไปกู้ไม่ได้ไปค้ำใครไหม
ผู้ชายคนนี้มีคนโทรศัพท์มาปลายสายเขาบอกว่า
คุณเนี่ยต้องรับผิดชอบแทนรจนานะ
เพราะรจนาเนี่ยไปกู้เงินมาแล้วไม่ใช้

เงินกู้ค่ะที่เขากู้ไปเนาะยังไงแจ้งให้เขาชำระด้วยนะคะ

ผมครับ ชำระมาหลายวันแล้ว
แล้วทำไมถึงเป็นเบอร์ผมล่ะครับผมไม่รู้จักเขาอะฮะ
อืมไม่ไม่ค่ะคุณรู้จักกันเนอะ
รบกวนคุณส่งเบอร์คุณรจนามาได้ไหมครับ หรือว่าบอกมาตอนนี้เลยก็ได้ครับ

บกวนขอเบอร์คุณรจนาครับ เดี๋ยวผมจะโทรไปเคลียร์เองครับว่าเขาคือใคร
จะให้ทำไมล่ะคะในเมื่อคุณเขามีอยู่ในมือถือแล้วอะ

แสดงว่าคุณคือทีมงานมิจฉาชีพครับ

คือแบบว่าใช้จิตวิทยาสุดฤทธิ์อะ

ชื่อบริษัทบริษัททวงหนี้แมวเหมียว

ผู้ชายเจ้าของโทรศัพท์แอบถ่ายไว้
ตอนที่มีโทรศัพท์เข้ามาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ

ปล่อยเงินกู้แห่งหนึ่งโทรมาหาคนชื่อรจนาให้ชำระเงิน
ไม่เช่นนั้นจะถูกฟ้องร้องตามกฎหมาย
ผู้ชายงงเนี่ยฮะงงใครวะรจนาแล้วเราไปกู้เงินตอนไหน
เราไปรู้จักรจนาตอนไหนนะครับ
ผู้ชายเจ้าของโทรศัพท์เหลืออดเลยขอเบอร์ดิไอ้
จนาที่คุณโทรมาทวงหนี้เนี่ยขอเบอร์หน่อยนะครับ

ถ้าดูข่าวนี้แล้วนะไม่ต้องไปเสียเวลาคุย

นะครับแล้วมีน้องผมนะเคยโทรศัพท์มามาปรึกษา
ที่ ค้ำเงินกู้คุณลสลินไว้คุณลสลินไม่จ่ายตังค์ติดต่อกลับด่วนที่เบอร์นี้นี่อย่างนี้ด้วย
ใช่ อย่าไปติดต่อมันแบบนี้มิจฉาชีพชัดเจนครับ
มันทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาเงินจากเราจริงๆแสบสันเหลือเกินพัฒนาการของมันไปตลอดนะฮะ